มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่
สาวมงค์อายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดลำปาง
ถูกผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอพบพระจังหวัดตาก
ล่อลวงไปกระทำชำราวขืนใจเธอ
แล้วก็เธอเองก็อับอายสุดท้ายตัดสินใจซดยาฆ่าแมลง
แล้วเธอเองก็เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนที่ผ่านมา
ก่อนเธอสิ้นใจค่ะเธอได้คุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม

ช่วยติดตามผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยที่กระทำกับเธอเนี่ย
มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้เธอสั่งเสียแบบนี้
เป็นคนที่เธอรักแล้วก็ไว้ใจมากที่สุด

พร้อมด้วยฝาแฝดของผู้ตาย
ก็คือเป็นผู้หญิงเดินทางไปที่สพเมืองลำปางค่ะ
หอบเอกสารหลักฐานต่างเอาไปให้ตำรวจ
เพื่อให้ตำรวจเอาไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
หลักฐานหนาแน่นพอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานจากภาพถ่ายที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคือนายนพดลนวะอริยะ
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ปัจจุบันก็ยังคงเป็นผู้ใหญ่บ้านนะ
อยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นหลักฐานที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ไป นอนกับผู้ตาย
แล้วก็บัตรประชาชนที่ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เอาไปเปิดโรงแรม
ภาพจากกล้องวงจรปิดและที่สำคัญพยานบุคคลบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
เธอเนี่ยผู้ใหญ่บ้านคนนี้ล่อลวงผู้ตายเนี่ยไปในโรงแรมไปกันสองคนนะ
ก็คือทางเจ้าหน้าที่ของโรงแรมเนี่ยเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนนี้นายนพดลเนี่ย
เดินทางมากับหญิงสาวคนนี้แค่สองคนเท่านั้นเอง
แต่ว่าหลังจากนั้นมีคนมายืนรออยู่ข้างนอกสามคน
ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ตอนแรกเราได้นำเสนอไปว่ามีคนรุมสมเธอสี่คน
แต่จริงแล้วเขาบอกว่าคนที่เดินเข้าไปในห้องมีสองคนเท่านั้น
และผู้ใหญ่บ้านก็เดินออกมาข้างนอกบอกว่า
ฝากผู้หญิงในห้องด้วยนะเดี๋ยวออกไปซื้อข้าวแล้วเดี๋ยวกลับเข้ามากินข้าว
คนที่เดินเข้าไปก็คือผู้ใหญ่บ้านคนนี้กับผู้ตาย
เอาล่ะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยสารได้อนุมัติออก
หมายจับนายนพดลนวะอริยะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตอนนี้คุณอัจฉริยะบอกว่า
กองปราบตำรวจภาคห้าตำรวจภาคหกมีการตั้งชุดเฉพาะกิจ
ใช้คำว่าไล่ล่านายนพดลคนนี้มาให้ได้
ตรวจสอบไปที่จังหวัดตากก็คือเป็นที่อยู่อาศัยของนายนพดล
ตรวจสอบไปที่ลำปางตอนนี้นายนพดลไม่ได้อยู่ในพื้นที่สองจังหวัดนี้นะคะ
แต่คาดว่าน่าจะยังอยู่ในประเทศไทยนี่แหละตำรวจบอกว่า
ไม่กี่วันน่าจะได้ตัวนายนพดลนี้นะ
แล้วถามว่าผู้ตายกับนายนพดลไปรู้จักกันได้ยังไง
คุณอัจฉริยะบอกว่าผู้ตายรู้จักกับผู้ใหญ่บ้าน
คนดังกล่าวเนี่ยนะคะด้วยการรู้จักกันทางเฟซบุ๊ก
จากว่าผู้ตายต้องการที่จะไปซื้อยา
ซื้อยาสมุนไพรจากผู้ใหญ่บ้านคนนี้ค่ะ

นัดรับยากันในตัวเมืองลำปาง
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขึ้นรถตู้

แต่กลับถูกผู้ใหญ่บ้านออกอุบาย

แล้วนำภาพภาพที่มีอะไรกันไปปล่อยในเฟซบุ๊ก
จนทำให้เธออับอายแล้วก็เธอฆ่าตัวตายในที่สุด
เมื่อวานนี้คุณอัจฉริยะบอกว่า
ก็ไม่ได้มีการไปพูดคุยกับผู้ตายนะ
แต่ว่าผู้ตายคือพูดไม่ได้เลย
เนื่องจากว่าข้างในคือสารพิษที่กินเข้าไป
มันกัดหมดแล้วคือโดนทำลายหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นลักษณะการพูดคุยก็จะคุยผ่านล่าม

ซึ่งก็จะเป็นน้องสาวฝาแฝดรู้ใจกันเป็นอย่างดี
ก่อนสิ้นลมผู้ตายฝากบอกว่า
ให้คุณอัจฉริยะช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้เธอด้วย
ให้เอาคนผิดมารับโทษให้ได้

อันนี้ไม่ใช่นะข้อมูลมีความคาดเคลื่อน
คุณอัจฉริยะบอกว่าพบว่าสองคนที่เดินเข้าไปในห้อง
ก็คือมีผู้ตายกับผู้ใหญ่บ้านนายนพดลเท่านั้น

ส่วนน้องสาวฝาแฝดยืนยันว่า
พี่สาวกับผู้ใหญ่บ้านนายนพดลเนี่ยไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
ซึ่งพี่สาวเองก็มีครอบครัวอยู่แล้วแล้วก็รักครอบครัวมาก
ก่อนเสียชีวิตพี่สาวได้ส่งจดหมายลาตายบอกว่า
ขอโทษในเรื่องที่ทำให้พ่อแม่อับอาย
หากชาติหน้ามีจริงโอ้โหสะเทือนใจมากอ่านข้อความนี้
หากชาติหน้ามีจริงขอให้เราได้เกิดเป็นคู่แฝดกันอีกครั้งนะ
และคำสุดท้ายที่ฝากบอกน้องสาวคือ
ขอให้เอาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
นี่นะคะคุณผู้ชมสะเทือนใจมากเลยสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
เอาล่ะแต่ว่าเรื่องของศพของสาวมงค์วัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เนี่ยนะคะ
ญาติบอกว่าก็จะนำศพคือไปทำพิธีทางศาสนา
ประเพณีมงค์ที่อำเภองาวจังหวัดลำปางต่อไป
แต่ว่าเรื่องของการติดตามตัวคนร้ายก็แน่นอนนะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าตอนนี้ไม่น่าจะยาก
เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างคือมัดแน่นมาก
แล้วก็ทางเพจของคุณอัจฉริยะพงศ์เองอัจฉริยะเนี่ยนะคะได้มีการนำภาพของนายนพดลเนี่ย

ถ้าใครอยากดูอยากจะช่วยแจ้งเบาะแสเข้าไปดูได้
ถ้าเกิดว่าพูดในภาษาธรรมะสำหรับนายนพดลนะ

แต่ถ้าเกิดว่าภาษาทางโลกเนี่ยคือไม่ละอายชั่วกลัวบาปเลยนะ
ทำไปแล้วและทำหลายคนด้วยก่อนหน้านี้นะคะ อ่า ใช่ใช่ใช่